เอาล่ะพรุ่งนี้ไหนก็เป็นวันแห่งความหวังแล้วกันนะ

พาไปดูหน่อยว่าเขาไปไหว้ขอพงขอพรที่ไหนที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ

ปกติไม่ค่อยซื้อแต่ต้องบอกเลยว่างวดนี้ซื้อ

ถูกต้องฮะแล้วก็เกลี้ยงแผงกันเลย
แต่ว่าเดี๋ยวพาไปคำชโนธก่อนคุณผู้ชมแน่นอนเป็นจุดที่โอ้โหหลายคนไปกันเป็นประจำเลยฮะ
นักเสียงโชคประชาชนก็ไหว้กัน
คำชโนธเนี่ยนะฮะวังนาคินนะฮะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
ก็ไปร่วมพิธีบวงสวงขอโชคขอลาบจากพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมา
แล้วก็มีการรำบวงสวงหลังเสร็จพิธีก็ตามเคยนี่ก็ไปดูขันน้ำมนต์
เลขอะไรบางคนก็ตีไปตามแล้วแต่จะเห็นนะฮะบางคนก็ถ่ายภาพเอา
คุณผู้ชมมองเอาละกันว่าเห็นเลขอะไรนะครับจากนั้นก็พากันเดินเข้าไปในเกาะคำชโนธนะฮะ
ไปไหว้ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาจุดที่ทุกคนไม่พลาดก็
ก่อนจะกลับก็คือที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์นะครับไปส่องดูอ่า
เลขเด็ดนะฮะบางคนก็ใช้กล้องมือถือถ่ายนำกลับไปตีเลขกันที่บ้านอีกครั้ง
เพราะว่าตรงนี้มันคนเยอะมองไม่เห็นเอากลับไปดูคนเดียวที่บ้านดีกว่านะฮะ
อีกจุดหนึ่งใกล้กันก็จะมีขันน้ำมนต์ที่ทางพ่อจ้ำทำเอาไว้นะฮะ
หลายคนก็จะไปส่องดูเลขเด็ดก็ตีกันไปแล้วแต่คนจะเห็นแหละฮะ
บางคนก็เห็นไม่ตรงกันหรอกเนอะแล้วแต่คนจะมองนะฮะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการชมแล้วกันนะฮะ
ค่ะส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะชาวบ้านเขาก็ไปโรยแป้ง
ขูดเลขเลขเด็ดนะคะที่เรือไม้ตะเคียนค่ะ
อยู่ด้านหลังวัดคงคารามตำบลแม่ลาดอำเภอคลองขลุง
หลังจากพบอยู่ในแม่น้ำแม่ปิงอะนะคะแม่น้ำปิงนะคะ
นายอุทิกันสุกเกษมหรือเล็กอายุยี่สิบหกปี
คนนี้เขาเล่าว่าเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
เขาหลับแล้วฝันว่ามีผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน
คาดสบายสีเขียวบอกว่าไปช่วยหน่อยเอาเรือไม้ขึ้นมาจากน้ำหน่อย
มาช่วงเย็นยี่สิบแปดมีนาคมเขากับเพื่อนอีกสามคนไปทอดแหหาปลา
ท้ายวัดแล้วก็ไปเจอต่อไม้ก็เลยขุดทรายที่ทับถมอยู่
แล้วก็เจอเป็นเรือไม้จริงเป็นเรือไม้ตะเคียนขนาดใหญ่อะค่ะ
ก็เลยรีบไปบอกคนในหมู่บ้านแล้วก็นิมนต์พระไปช่วยกันตรวจสอบ
เอารถแบ็คโฮลมายกขึ้นจากน้ำเลยนะเจอเรือจริงเหมือนที่ฝัน
คิดดูแล้วกันเรือนี้นะคะยาวเจ็ดเมตรสามสิบห้าเซนติเมตร
กว้างแปดสิบเซนติเมตรเรือมีความลึกหกสิบเซนติเมตร
อะไรที่เป็นเลขเราบอกหมดค่ะก็เลยก็เลยนำมาไว้ที่หลังวัดนะคะ
จุดทูปเอาผ้าสามสีไปผูกที่เรือนะคะคาดว่าคนที่รู้ก็น่าจะไป
ขอเลขเด็ดกันเยอะเลยพรุ่งนี้น่าจะมียังมีเวลาอยู่เนอะ
ยังมีเวลาก่อนเที่ยงก่อนเที่ยงนะฮะ
ส่วนที่สุพรรณบุรีนะฮะก็มีประชาชนเดินทางไปที่วัดอุทุมภารารามนะฮะ
หรือว่าวัดไผ่แขกก็ไปทำบุญนำพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนทองคำเปลว
ไปกราบไห้หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าแล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือแต่จุดที่ประชาชนสนใจเป็นพิเศษ
ก็อยู่ที่อ่างน้ำมนต์เช่นเคยนะครับไปดูอ่างน้ำมนต์ก็จะมีหยดน้ำตาเทียน
ซึ่งก็จะไปส่องดูเลขกันหลายคนก็ส่องแตกต่างกันไป
บางคนก็เห็นเป็นเจ็ดเป็นสี่เป็นหกอะไรก็แล้วแต่จะมองกันไป
แล้วก็กลับไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อไปลุ้นรางวัลกันต่อไปนะฮะ
ส่วนที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธค่ะ
ตรงนี้เป็นแหล่งขายสลากินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่ในตัวเมืองชัยนาธนะคะ
นี่แผงลอตเตอรี่เพียบเลยเลขเด็ดอย่างที่คุณทัศนัยบอก

วันเลือกตั้งใช่ไหมอ่า สองเก้า ครับ สามศูนย์
นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้า สามสิบอะไรแบบนี้
วันเกิดนายกอะสองหนึ่งเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด

ใช่ใช่เพียบค่ะ

นะฮะ พรุ่งนี้ก็ดูการถ่ายทอดสด
การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ